เรื่องนี้กันหน่อยฮะโลกออนไลน์มีการแชร์เรื่องนี้กันอยู่
เป็นเรื่องราวของผู้บริโภคคนหนึ่งนะครับ
สั่งโอนตินปั่นภูเขาไฟ
จากตู้สักอย่างหนึ่ง
แล้วทีนี้ครับได้ของแถมบางอย่าง
จนเกือบทำให้ลูกของเธอที่กินอยู่สู่ขิตแล้วนะ
เธอก็เลยเทมาหมดเลยโอนตินปั่นตรงนี้

ออกมาจนมีการแชร์กันในเพจดังนะฮะ ต้นโพสต์เนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็มีการแชร์กันในเพจผู้บริโภค แล้วก็มีการแชร์กันต่อในเพจอยากดังเดี๋ยวจะ
โพสต์เรื่องราวบอกว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นกับเธอและครอบครัว
หลังจากไปกด โกโก้ปั่นภูเขาไฟอะไรเนี่ย
จากตู้น้ำเจ้าดังแล้วมันเจอสิ่งแปลกปลอม
เล่าให้ฟังว่าคืนวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานะครับ
จากตู้กดชื่อดังเนี่ยนะฮะเมื่อสั่งเสร็จซื้อเสร็จได้เสร็จแล้วสามีและลูกสองขวบก็ดื่มกินกันอย่างอร่อยอร่อยตามปกตินะฮะแต่
สามีนี่แหละกลับพบว่ามันมีอะไรบางอย่างหลุดเข้ามาในปาก

คายออกมาพบว่ามันเป็นฟอย

พอคายทิ้งก็ลองกินต่ออีก

แต่กลับรู้สึกมีอะไรบางอย่างเอาติดคออีกแล้ว
ทีนี้ฮะเทมาทั้งแก้วเลยเทออกมาทั้งแก้วเลย
พบว่าในแก้วมีเศษฟอยอยู่ถึงสิบสามชิ้นนะครับ
ทีนี้ฮะผู้เสียหายได้มีการติดต่อไปยัง
ศูนย์บริการของตู้น้ำดังกล่าว

และให้โค้ดเครื่องดื่มฟรีห้าแก้วคุณ

บอกว่าไอ้เครื่องดื่มฟรีไม่ต้องการหรอก
แต่ต้องการว่าคุณจะรับผิดชอบต่อผู้บริโภคอย่างไร
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนสายไหมแล้วนะครับ
แล้วก็ขอคุยกับคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องนี้
แล้วแต่ให้การตลาดโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งกระเช้ามาให้ อ้าว
เจ้าของโพสต์บอกไม่รับกระเช้าจ้ะ
จะขอคุยกับคนที่มีอำนาจในการดูแลตู้น้ำตู้นี้
และตู้อื่นด้วยเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภค
เจ้าของโพสต์ได้คุยกับฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์แล้วก็เลขาของเจ้าของตู้อะไรเหล่านี้นะฮะ
อีกฝ่ายเสนอค่าทำขวัญให้ ห้าพัน บาทนะครับ
แต่ถามว่าเธอเอาไหมไม่เอา เธอยังไม่เอานะฮะหลังจากนี้
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน
เน็ตเข้ามาแสงความเห็นส่วนใหญ่บอกว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลย
ถ้าเด็กกินเข้าไปมันมีอะไรเข้าไปในคอในท้องมันอันตรายนะ
ปะปนมาได้ยังไงไม่ปลอดภัยเลย
ชาวเน็ตบางคนยังถามด้วยว่าสุดท้ายแล้ว
ทางเจ้าของตู้เนี่ยนะครับให้เงินจะให้เงินห้าพันบาทเนี่ย
แล้วผู้เสียหายรับเงิน ห้าพัน บาทตามที่เขาเสนอไหม

ตอนแรกเจ้าของตู้จะให้น้ำห้าแก้วแต่ห้ามเพิ่มท็อปปิ้ง
ต่อมาจะให้กระเช้าต่อมาจะให้ค่าทำขวัญห้าพันบาท
แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่รับ
เพราะมองว่ามันดูถูกผู้บริโภคจนเกินไป
สิ่งที่สำคัญคือต้องสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้บริโภค
คุณจะรับผิดชอบอื่นอย่างไรได้อีก
ก็รอติดตามเรื่องนี้มันต้องมีภาคต่อแน่นอนนะครับ